คู่นี้ยืนหนึ่งเรื่องความหวานและความรักจริงนะคะ
ถ้าจะบอกแบบความคิดถึงผ่านตัวอักทรงอักษรนี้

ส่งเป็นคลิปแบบว่ารักเมียให้มันโลกรู้กันไปเลยนะคะนี่
จัดเซอร์ไพรส์ค่ะเป็นส่งคลิปสุดฮาพี่เมทิว
ส่งหาคุณลีเดียคุณผู้ชมนี่เป็นภรรยาสุดที่รักไง
ช่วงนี้พี่แมทเนี่ยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
กักตัวอยู่คุณผู้ชมนะยังกลับบ้านไม่ได้เนอะ
ก็ถือเป็นคาแรคเตอร์ประจำตัวหนุ่มแมททิวไปแล้วแหละตอนนี้นะคะ
หากว่าใครยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เนี่ยในงานปาร์ตี้
ฉลองสละโสดให้น้องชายของคุณลีเดียนี่นะคะ
นี่เจ้าตัวเนี่ยงัดมุกเด็ดนะดูคุณดูนี่
จำได้ใส่แค่ผ้ากันเปื้อนตัวเดียวคุณจำอะไรเขาได้
ติดตาเลย เขาก็อวดแก้มก้นเดินเสิร์ฟอาหารให้แม่ยายทำ
เอาทุกคนขำกันวงแตกเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยสายโชว์คนนี้คุณพ่อคนนี้กลับมาแล้วค่ะ
คราวนี้งัดอีกแล้วงัดไม้เด็ดมาสมฉายาสามีสายโชว์เลยนะ
เอามาให้ได้ขำแล้วก็อมยิ้มกันอีกด้วยค่ะ

อย่างนี้คุณผู้ชมคุณแมททิวเนี่ยร้องเพลงอัดคลิปส่งมาให้คุณลีเดีย

เพราะว่าคุณแมททิวนี่นะคะโป๊เปื่อยทั้งตัว
ก็ได้เห็นอะไรวับแวมมาอีกแล้ว
แต่ว่าอันนี้ออกอากาศขอเซ็นเซอร์นิดนึง
ใครอยากจะดูก็ไปตามดูกันได้ในโซเชียลของคุณแมททิวนะจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นความคิดถึงส่งให้ภรรยาเต็มนะ
อวดหาภรรยาให้ได้ดูแลกันแบบหายคิดถึงกัน
แต่บ้านนี้เนี่ยนอกจากให้ดูหน้าแล้วก็ให้ดูกันไปหมดเลยค่ะ

แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่าคิดถึงเมียแหละดูออก
วงเล็บมาแล้วเตือนน้องนัทเลยโดยเฉพาะนะ

เวลาดูคลิปเขาเนี่ยระวังเป็นตากุ้งยิงนะคุณผู้ชมนะ
เพื่อนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ
หนึ่งในนั้นก็มีน้องนัทกิตภัทรของเราด้วยนะเข้าไปคอมเมนต์
จริงชอบชอบพี่แมททิวคือแบบว่าเวลาสัมภาษณ์อะไรแกก็น่ารักดี
ที่สำคัญเป็นคุณพ่อที่หุ่นดีรูปร่างดีด้วย
ไม่แปลกที่จะอวดให้เราดูบ่อยๆ

แต่จะบอกเลยว่าบ้านนี้เขาก็แฟนคลับเยอะนะคุณพ่อคุณแม่

ที่สำคัญเนี่ยเยอะไปถึงลูกเลยแฟนคลับ
น้องดีแลนด์น้องเดมี่เนี่ยโอ้โหบอกเลยแฟนคลับแน่นนะ